ลำเพลินลำเพลินลำเพลินลำเพลิน
ลำเพลิน ทำนองนี้มันเข้าได้กับทุกข่าว
จะเล่าข่าวลำเนินวงศกรที่มาลุกพี่เต๋า
คุณผู้ชมมันเหมือนอยู่บ่ค่ะเหมือน ภาพหลีค่ะ เออ

ใหม่ในละครคือตามหาฝันแล้วมันเหมือนไหมล่ะ
มันจะเรียกอ้ายอีกแล้ว เอื้อย ผมก็งงเหมือนกันเออว่าแบบว่าคนในกองเรียกว่าเหมือนหมดเลยนึกว่าเป็นพี่เต๋าสมชายค่ะ รวมไปถึงละครเรื่องนี้เล่นกับเบล นิพาดาคู่จิ้นเขาไงเนี่ยคือในเรื่อง เออเอื้อยเราเป็น เบลไหน
เออมันจะเต๋าสมชายอยู่บอกอะฟังเสียงหน่อยค่ะ

แล้ว เลยน้องเขาก็ยังเด็กผมก็แก่แล้วแก่แล้ว

ถ้าลำเพลินแก่แล้วก็ลองมองคนที่รุ่นที่โตกว่าบ้าง
อย่างพี่แจ๊กกะลีนอะ
เธอเขาความสามารถเยอะเขาทำวงดนตรีเพลินพิลม
แต่ตอนนี้กำลังหัวปวดอยู่ไม่รู้ว่าวงจะไปทางไหน

แต่ที่แน่ลำเพลินบอกว่าผมไม่ลาออกจากวงการแน่นอน
ยังเล่นละครอยู่เพราะว่าร้อนเงินมากตอนนี้
ฟังเสียงหน่อยค่ะ ยังจับจุดอยู่
ยังจับจุดอยู่ว่าเฮาควรไปในทิศทางใด

แล้วมีเงินอยู่ปะคะมีเพจแล้ว เอาไปใส่หมด เอาล่ะเกิดการขอ เงินเนี่ยบ่ค่อยมีเลยอะตอนนี้ ขอตังค์ด้วย
ตังค์เกิดขึ้นแล้วนะคะ พี่เต๋าสมใจขอตังค์แจ๊กกะลีนแล้วค่ะงงมาก ใช่ค่ะ จ้างเขาหน่อย บ้านรถยัง
ไม่หมดขยันทำงานเลยคุณผู้ชมค่ะ